ส่วนอันนี้ค่ะคุณผู้ชมเข้าไปชิงทองอีกแล้ว คราวนี้เป็นทองห้าบาท พนักงานผู้ชายนะพอเขาเห็นลูกค้าเดินมา สวัสดีครับแล้วรอต้อนรับเลย ต้อนรับปั๊บมันเอาไปเลยค่ะครับอะฮะครับครับอือฮึครับ
ให้ดูในหลายมุมแต่แหมเป็นจังหวะที่พอพนักงานเขาหยิบซ่อยคอซ่อยคอ๕บาทเผลอแป๊บเดียวไปเลยนี่ขนาดพนักงานผู้ชายยืนอยู่นอกแบบนอกตู้ประจกข้างนอกนะแล้วแบบประกบอ่ะร้านนี้เขาพยายามป้องกันความปลอดภัยด้วยการให้พนักงานผู้ชายมาอยู่ข้างนอกถูกต้องคอยดูแล้วแต่คุณถ้าดูตั้งแต่ต้นคลิปเนี่ยเห็นไหมนี่
ทองอะไรครับอยากได้แบบไหนเอออยากได้สร้อยคอหนักห้าบาท อืม แต่ผู้ชายคนนี้มีพิรุธนะคุณ นะมองไปมองมาแล้วผมเห็นพนักงานหญิงเขาเหมือนระแวงเหมือนกันแล้ว พนักงานชายเนี่ยประกบผู้ชายคนนี้คนเดียวเพราะ ลูกค้าคนอื่นที่แบบท่าทางดีเนี่ยพนักงานไม่ประกบ ค่ะ ใช่ ก็คุณดูลูกค้าเสื้อสีส้มๆชมพู ชมพูยังหันไปมองเขาเลยอะ นี่ค่ะอ๋อลืมบอกเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นในเป็นห้างทองอยู่ในห้างนะคะที่อำเภอเมือง เออครับ ครับ
หวัดกาญจนบุรีค่ะ แหมสบโอกาสแป๊บเดียวคว้าเอาทองไปเลยค่ะขนาดพนักงานผู้ชายนะสับอย่างไวไปอย่างเร็วแต่ก็ตามไม่ทันค่ะคุณผู้ ชม อ๋อทีนี้หลังจากเกิดเหตุเนี่ยนะคะตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรีก็มาตรวจสอบจุดที่เกิดเหตุแล้วก็เก็บพวกลายนิ้วมือแฝงไว้ตอนนี้กำลังตามตัวคนร้ายจาอือฮึ คว้าคอไม่ทันนะฮะ กเส้นทางที่หลบหนีอยู่เดากันไม่ยากคุณผู้ชมไม่นานหรอกไอ้พวกชิงทองเนี่ยแป๊บๆเดี๋ยวตำรวจก็จับกุมตัวได้เผลอๆข่าวเย็นไทยรัฐเย็นนี้เนี่ยก็มีความ